ไปดูเรื่องราวของเด็กกันบ้าง

ชอบค้นคว้าแสวงหาใช่ไหมคะ

อยากจะรู้ว่ามันคืออะไรเล่นแบบไหน

โอ้ย ดังเปี้ยะ โอ้ย

นี่มันยางรัดผมของคุณแม่ลูก
หนูเอาไปกัดแล้วหนูก็ดึง ปล่อยมือไง

อีกนิดเดียวจะถึงตาแล้วอะ โอ้โหคืออย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นยาง ครับ
ยางยางรัดผมที่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่
แล้วแรงดีดแรงยืดของมันไม่เยอะ
ถ้ามันเป็นแกงเป็นยางรัดแกงอะโอ้โห
แต่อันนี้มันเจ็บตรงไหนรู้ไหมคุณมันมีตุ้ม

คือบอกตรงดิฉันเคยโดนตัวเองทำอะ
ยางมัดผมที่เป็นแบบนี้ค่ะเส้นใหญ่มันจะมีตุ้ม
แล้วเราเคยเหมือนแบบพลาดอะปล่อยตรงยางมันดีดเข้าเล็บอะเจ็บมาก

คือที่ฉันรู้สึกมีประสบการณ์ทุกอย่างอะไรที่มันรุนแรงอันตราย
อาจจะบอกแบบนี้เด็กน้องหนูก็ต้องระวังกันด้วยนะจ๊ะ

อันนี้ดิฉันคิดว่าคุณพ่อคุณแม่อาจจะถ่ายเล่นตอนลูกกำลังน่ารักเล่นนั่นนี่แต่สุดท้ายลูกปล่อย ไม่รู้จะปล่อย

พึ่งดีกว่าฟันไม่อยู่เพราะว่าตอนนี้ยังมีแค่เหงือก